ของดาวเรานะคะในเครือไทยรัฐนี่มีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ตอนนี้ไทยรัฐคว้ามาสามรางวัลสำหรับสารคดีเชิงข่าวสื่อมวลชน
ข่าวนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งของรายการรถปลดทุกข์ด้วย
เป็นรายการที่จะมาปลดทุกข์ให้กับคุณทุกคนคุณผู้ชมที่มีความทุกข์

ค่ะเอาไปดูภาพข่าวกันก่อนเลยค่ะ
ปกป้องชุมชนบ้านเกิดของพ่อและแม่ที่เธอเห็นตั้งแต่เด็ก
ทำให้ตัดสินใจเลือกเรียนด้านสิทธิมนุษยชน
เพื่อต้องการกลับมาปกป้องคนในชุมชน
ก็เลยอยากจะเรียนนิติศาสตร์ อยากที่จะ เรียน
แล้วก็ เอาความรู้ทั้งหมดที่มี มาช่วยพ่อกับแม่ที่โดนคดี
แล้วก็น้องถ้าเราตัวเราพอที่จะทำประโยชน์ให้เขาได้
เราก็อยากที่จะ

ทำเพื่อคนในหมู่บ้านชุมชน
เรื่องนี้หากจำกันได้เป็นเรื่องที่โด่งดังมากนะครับ
เป็นสารคดีเกี่ยวกับการปกป้องชุมชน
จากภาวะสิ่งแวดล้อม

แต่จะรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ
สารคดีเชิงข่าวชุดนี้ชื่อตอนว่า
สิทธิเด็กสิทธิปกป้องชุมชน
ผลงานของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้รับการคัดเลือกให้เป็นข่าว

ประเภทสื่อโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล

ทั้งหมด ยี่สิบห้า ผลงานจาก สิบเอ็ด สถานีข่าว
ซึ่งสารคดีข่าวตอนนี้นะคะ
เป็นการนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชน
เหมืองทองคำในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย

ในการออกมาปกป้องทรัพยากรในชุมชน

ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์เรื่องเหมืองทองคำเนี่ย

ปกป้องชุมชนของเขาเอง
ปรากฏว่าก็เป็นข่าวเป็นคราวถูกห้ามถูกปรามถูกฟ้อง

ใช่ค่ะ นอกจากนี้ผลงานสารคดีเชิงข่าวตอนฉุดกระชากชีวิตจาก รถปลดทุกข์ โอ้

เป็นหนึ่งในการสะท้อนปัญหาของการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ผ่านการสืบทอดทางประเพณีและวัฒนธรรมค่ะ
ขณะที่สารคดีเชิงข่าวสั่งซ่อมพลทหารพลาดพลั้งถึงตาย

ผลงานจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ได้รับรางวัลชมเชยมาเช่นกัน

และพิธีมอบรางวัลนี้นะคะจัดขึ้นโดย
เพื่อส่งเสริมและป้องกันสิทธิมนุษยชน
ปัจจุบันนี้มีสมาชิกกว่า สาม ล้านคนใน ร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ
ซึ่งการประกวดผลงานสารคดีเชิงข่าวจัดขึ้นทุกปีเลย
เป็นการให้กำลังใจสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวสาร
แง่ของการส่งเสริมและปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชน

ถ้าสื่อมีการนำเสนอในเรื่องสิทธิ์นี้บ่อย
แล้วก็ย้ำให้เห็นอยู่เป็นประจำ
ก็จะทำให้สังคมตื่นตัวเรื่องนี้มากขึ้น
ใช่นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่พวกเราตั้งใจในการทำแบบนี้
ก็เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวให้คุณผู้ชมนั่นเองนะครับ
เป็นสิ่งดีที่จะผ่านสู่หน้าจอครับ